คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดกระบี่มีรถเก่งป้ายแดงขับชนชายวัยเจ็ดสิบ

กระเด็นข้ามฝั่งไปถูกกระบะที่วิ่งสวนมา
ชนซ้ำเสียชีวิตคาที่นะครับ
กลับจากเยี่ยมญาติที่นครราชศรีมา
เสียหลักแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าแรงสูง

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นายบุญสมมุ่นซ้อนกลางอายุห้าสิบสามปี

พยายามตะโกนเรียกนางสามารถอายุ สี่สิบแปด ปีภรรยาอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งหมดสติอยู่ในรถเก๋งสีขาว
หลังเจ้าตัวขับรถกลับจากไปเยี่ยมญาติ
ที่จังหวัดนครราชศรีมามุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานคร
แหกโค้งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
จนพลิกคว่ำกระเด็นตกลงไปในสวนต้นไม้ของชาวบ้าน
บริเวณถนนสายบ้านนาแก่งคอยระหว่างหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ด
ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ก่อนที่หน่วยกู้ชีพจะเร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนา
ไม่ได้หลับแล้วนะ ไม่ครับนอนเต็มที่ครับนอนตั้งแต่สองทุ่มแล้วครับ ขับมาตรงนั้นมันเป็นทางโค้งเลยเนาะ รถ ครับมันเป็น รถมันรถมันเบา
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพัทลุงเร่งใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
เพื่อช่วยเหลือนางอัญชลีพิบูลอายุ สามสิบหก ปี
พร้อมบุตรสาววัยสองขวบและสี่ขวบ
ออกจากซากรถกระบะเพื่อนำส่งโรงพยาบาล
หลังเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนและพลิกคว่ำ
บริเวณถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้นบ้านทุ่งขึงหนัง
ตำบลพนมวังอำเภอควนขนุน
ด้านในวัฒนาพิบูลอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับรถคันดังกล่าวและบาดเจ็บบริเวณหน้าอกเล่าว่า
ขณะกำลังขับรถกลับจากเยี่ยมญาติ
ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงครานที่จังหวัดสงขลา
เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ระหว่างทางนายวัฒนาเกิดอาการหลับใน

พุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนก่อนพลิกคว่ำ
ภรรยาและลูกสาวทั้งสองคนติดอยู่ในซากรถ

ส่วนที่จังหวัดกระบี่ตำรวจสภ.เหนือคลองพร้อมแพทย์และกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
บนถนนเพชรเกษมตรังกะบี่ช่วงหมู่ห้าตำบลโคกยาง
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายคือนายวิทยาวิทยารัฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาทางฝั่งขาเข้าตัวเมืองกำลังจะเลี้ยวรถยูเทิร์นกลับ
ปรากฏว่ารถเก๋งสีดำป้ายแดงขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน
พุ่งชนเข้าอย่างจังจนร่างผู้เสียชีวิตพร้อมรถจักรยานยนต์
กระเด็นไปอีกฝั่งของถนนซึ่งเป็นจังหวะที่รถกระบะอีกคัน
กำลังขับสวนมาจึงชนซ้ำทำให้เสียชีวิตทันที
ซึ่งตำรวจจะนำตัวคนขับทั้งสองคันไปสอบสวนอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป